ตามต่อสำหรับประเด็นของฟุตบอลไทยลีกสาม
ซึ่งล่าสุดการประชุมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับนโยบายก็คือว่า
ทีมที่มีการพักทีมในระดูการนี้
หรือว่าทีมที่มีชื่อในการตกชั้นนะครับ
ก็สรุปแล้วนะครับก็จะไม่มีการปรับไปเล่น
หลีกอเมเจอร์แล้วก็จะมีการลดเงินสนับสนุนแทนครับ
ไทยลีกสามมีการประชุมหาทางออกกันครับ
ซึ่งแนวโน้มนะครับ
ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าตอนนี้เนี่ย
ยังไม่มีเงินสนับสนุนทีมจากการถอนตัวของสปอนเซอร์
แล้วก็ทูวิชั่นที่ยืนยัน
สิ้นสุดสัญญาในการถ่ายทอดในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
หลังจากการประชุมคุณกรวีปริศนานันทกุล

ก็บอกนะครับว่าการประชุมวันนี้นะครับ

มีสโมสรกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยืนยันจะเข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้
โดยทางสมาคมนั้นจะให้สโมสรยืนยันสิทธิ์กลับมาอีกครั้ง
แต่หากว่าสโมสรใดไม่พร้อมที่จะส่งทีมเข้าแข่งสมาคม
จะไม่มีบทลงโทษนะครับในการปรับเงินหรือว่าปรับตกชั้น

แต่ว่าจะใช้วิธีการหักเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่ง
ผลปรากฏว่าสุประโชคจับได้ใบดำครับไม่ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหาร